ทุกผู้ชมครับที่สมุทรสาครนะครับคุณลุงคนหนึ่งนั่งอยู่ดีฮะเจอวัยรุ่นเมายาเสพติด
เอากระจกมาฟาดนะฮะฟาดจนแบบเลือดโชคเลยนะครับ
ลุงเนี่ยถูกทำร้ายนะฮะเพราะว่า วัยรุ่นคนนี้จะเอากระจกมาขาย ห้าสิบบาทแต่แกไม่ซื้อ
เลยถูกฟาดจนเลือดโชคเลย
มึงจะไปไหนไงมานี่เลย มึงไป เมื่อกี้เขาด่า

ผมอะ
ครับ ด่าก็ไม่น่าตีเขาขนาด ติดตัวได้เลย รอบเนี้ย
นี่เห็นไหมฮะชาวบ้านต้องมาช่วยกัน
โหไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาลุงแกก็นั่งอยู่เลือดโชคนี่ชาวบ้านเอาเสื้อนี่มาพันแผลไว้ให้ก่อน
ถูกวัยรุ่นชายคนนั้นนะฮะที่ถอดเสื้อเนี่ยเออะโวยวายเนี่ยเอากระจกฟาดที่ศีรษะแบบไม่ยั้ง
แล้วก็เดินหนีไปเลย เจ้าของคลิปเจ้าของเฟซบุ๊กบอกว่าปล่อยคนแบบนี้ออกมาได้ยังไง
ทำความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่ต้องให้มีคนตายก่อนใช่ไหม
แชร์ไปที ตำรวจมาจับแล้วก็ปล่อย เป็นภัยกับเด็กและคนในซอยมาก
ตำรวจเนี่ยจับไปก็ปล่อยออกมาต้องรอให้มีคนตายก่อนใช่ไหม
หรือต้องให้มีเด็กโดนลากไปข่มขืนก่อนใช่ไหม ภัยสังคม นี่เห็นไหมฮะ
แสดงว่าคนนี้นี่ก่อเหตุซ้ำซากแน่แน่ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปนะครับ
หมู่บ้านโนรีที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
ได้เจอกับนี่ลุงในคลิปนะฮะที่ติไปคุยด้วยที่แกนั่งแบบเลือดโชคอยู่เมื่อกี้
ค่ะ นี่ไปโรงพยาบาลทำแผลมาแล้ว เย็บไปเยอะเลยนะฮะ
ลุงบอกว่าอย่างนี้ฮะคือลุงเนี่ยชื่อสุรัตน์นะ
อายุห้าสิบเอ็ดปี บอกว่าเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาไปหาเพื่อนในซอยที่เกิดเหตุนั่นแหละ
นะจากนั้นคนก่อเหตุชื่อในเอนะชื่อจริงชื่อการันอายุยี่สิบสี่ปี
เดินถือกระจกรถจักรยานยนต์ แล้วเอามายื่นให้บอกเอามาขายห้าสิบบาท
คือแล้วลุงลุง คือลุงสุรัตน์บอกแล้วผมจะซื้อทำไมอะ
กระจกรถจักรยานยนต์จะขายห้าสิบบาทลุงก็บอกไม่เอา
เอก็บอกเอานะลุงเอาเอาเอาลุงก็บอกไม่เอา แต่ลุงบอกลุงก็พูดต่อไปหน่อย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเตะเลย เท่านั้นแหละ ตอนที่หันมาคุยกับเพื่อนต่อ
นี่ฮะในเอเนี่ยเอากระจกรถเนี่ยมากระหน่ำตีใส่หัวแบบไม่ยั้งเลย
แต่เป็นจังหวะที่ลุงหันหลังเลยไม่ทันได้ป้องกันตัวเอนี่ตีเอาตีเอา
ก่อนที่จะมีคนมาห้ามนะเอก็เลยเดินหนีไป
แต่ลุงเนี่ยหัวแตกเย็บสิบสองเข็มซึ่งยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด

ลุงสุรัตน์แกบอกว่าสงสัยจะหลอนยาหรือเปล่า

มาทำร้ายลุงทั้งที่ลุงไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วกระจกรถจักรยานยนต์คู่นึงไม่รู้เอไปเอามาจากไหนด้วย

ลุงสุรัตน์แกบอกเตะเลยนี่เซาซีอยู่นั่นแหละ

ท่านผู้ชมครับ เพื่อนของลุงสุรัตน์นะครับบอกว่าวันนั้นเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
แต่ช่วยไม่ไหวจริงเพราะว่าตัวเพื่อนของลุงสุรัตน
เองก็เจ็บขาหักอยู่ตอนนี้บาดเจ็บอยู่
ก็ได้แต่ส่งเสียงร้องเรียกร้องให้คนมาช่วย
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสงสัยในเอเนี่ย

ส่วนตัวของในเอเนี่ยเสพยาบ้านะฮะ
เคยเสพยาบ้าจนหลอนมาหลายครั้ง
แต่ตอนนี้ ชาวบ้านเขาบอกเอเนี่ยเหมือนกับเลิกยาบ้าแล้วคุณเดี๋ยวมาสอน

แล้วก็จะเดินหลอนพูดคนเดียวอยู่ในซอยตาขวาง
คอยหาเรื่องคนนั้นคนนี้
แล้วในซอยเนี่ยเขาผู้หญิงเยอะคนแก่เยอะเด็กเยอะ
เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยมาคุมตัวในเอเนี่ย
บำบัดให้หายขาดสักที
หรือเกิดถ้ามีอาการทางจิตประสาทอะไรยังไง

ไม่ใช่ไปแป๊บเดียวแล้วปล่อยกลับมา แล้วนี่ก็ไม่บ่นไงว่าอย่ามายุ่งกับกูเดี๋ยว เดี๋ยวกูโมโหกูเตะเอาแต่นี่ก็พูดหลายรอบ มันก็เดินปีเข้ามาเลยมันก็เลยเอาไว้จนตีเลย เอาด้ำไอ้ไอ้กระจกข้าวจะมาขายดีไหม
อ้าวตีก็เลยไปถึงบ้านของเอเลยนะฮะ

พ่อกับแม่เนี่ยนี่โทรไปถามโทรไปคุยด้วยนะ
เขาบอกว่าลูกเขาไม่ได้เมานะฮะไม่ได้
ไม่ได้ว่าไปเสพยาเสพติด

แต่ทีนี้เอเขามีอาการทางจิตประสาทอยู่

สพมสมุทรสาครบอกว่า

เพราะว่ามีอาการทางจิตประสาท

เดี๋ยวรอผลทางใบแพทย์ของลุงสุรัตน

ส่วนตัวในเอเนี่ยตอนนี้ถูกคุมตัวไว้แล้วนะครับ

ค่ะ อ่าถ้าหายดีแล้วก็
กลับมารับโทษแจ้งคอหาดำเนินคดีกันต่อไป